เดือดมากขึ้นมีผู้ประกอบการลงมาแข่งมากขึ้นทำให้ต้องมีการปรับตัว
เพราะปัจจุบันผู้บริโภคเองก็มีทางเลือกในการไปเลือกซื้อมากขึ้นนั่นเองครับ
ทำให้ต้องมีการปรับตัวทั้งเรื่องของรูปแบบของสินค้าที่ต้องทันสมัยต้องแปลกมากขึ้น
แต่ว่าต้องคงคุณภาพของขนมเอาไว้นั่นเองนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
เชอรี่สีม่วงเข้ม ชมพู่สีชมพูสดใส สาลี่หอมสีเหลืองทอง และผลไม้อีกสารพัดรูปแบบ
เป็นขนมลูกชุบจากแบรนด์บ้านลูกชุบ ที่เปิดกิจการมานานกว่า สามสิบเก้า ปี
ปีที่แล้วค่ะคุณแม่อยากจะมีอาชีพเสริม เพื่อมีรายได้เพิ่ม
เพราะว่าคุณพ่อรับราชการก็จะมีรายได้ไม่ค่อยพอใช้
คุณแม่ก็เลยคิดว่าอยากจะหาอาชีพอะไรสักอาชีพหนึ่ง
ซึ่งเป็นอาชีพเสริมให้ครอบครัวมีรายได้มากขึ้น
ก็เลยลองทำหลายอย่างแต่ไม่ประสบความสำเร็จมาลงตัวที่ลูกชุบ
ด้วยความเห็นที่ว่าขนมลูกชุบในขณะนั้นเนี่ย คนที่ทำสวยก็ไม่ค่อยอร่อย
คนที่ทำอร่อยก็ไม่ค่อยสวย
คุณแม่ก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถทำขนมลูกชุบที่ทั้งสวยและอร่อยได้
เราน่าจะพอขายได้ดีพอสมควร
ลับของขนมบ้านลูกชุบเริ่มตั้งแต่การนำถั่วซีกมากวนนานกว่าสี่ชั่วโมง
เพื่อให้เนื้อของถั่วเหนียวเนียนละเอียดแน่นเป็นเอกลักษณ์
ที่สำคัญเคล็ดลับนี้ทำให้ขนมอร่อยและยังทำให้ขนมอยู่ได้นานยิ่งขึ้นด้วย
ก่อนจะนำมาอบเทียนอีกสี่รอบเพื่อให้เนื้อถั่วมีกลิ่นหอม
จากนั้นจึงปั้นเป็นรูปทรงต่างแล้วลงสีให้สวยงาม
ก่อนจะนำไปชุบวุ้นประมาณสี่ครั้ง
จากนั้นจึงนำมาตัดแต่งก่อนจะแพ็คลงภาชนะขายได้แล้วค่ะ
สำหรับราคาขายนะคะที่หน้าร้านจะอยู่ที่ชิ้นละ หก บาทถึง สิบห้า บาท
ขึ้นอยู่กับขนาดของลูกชุบเป็นสำคัญค่ะ
ทุกวันนี้นะคะทางร้านพยายามที่จะสร้างรูปแบบใหม่ๆของลูกชุบค่ะ
อย่างในช่วงเทศกาลวันแม่ที่จะถึงนี้นะคะ
ทางร้านก็ได้ทำดอกมะลิวันแม่ขึ้นค่ะ
โดยขายในราคาชุดละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจสามารถสั่งล่วงหน้าได้อย่างน้อย สองถึงสาม วันค่ะ
ขณะที่การแข่งขันเจ้าของร้านบ้านลูกชุบบอกว่า
ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปในตลาดมีขนมใหม่เป็นทางเลือกมากขึ้น
ทำให้ร้านบ้านลูกชุบต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด
อย่างแรกคือ ตัวสินค้าต้องรักษาคุณภาพให้ได้มาตรฐาน
ขนมต้องอร่อย แล้วก็ต้องดูดี
แต่ลึกๆแล้วเนี่ยขนมเราเนี่ยเราขาย ความรู้สึกดีๆที่จะส่งมอบให้แก่กัน
มากกว่าที่จะแค่ขายขนมนะคะ
ทุกวันนี้ยอดขายในช่วงปกติอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาทต่อเดือน
แต่เมื่อหักต้นทุนต่างออกแล้วกำไรเหลือไม่มากนัก
เพราะที่ผ่านมาทางร้านจำเป็นต้องแบกรับภาระต้นทุนค่าวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้น
ขณะที่ราคาขายยังคงเป็นราคาเดิม
ดังนั้นแหล่งเงินทุนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพทางการแข่งขัน
บ้านลูกชุบจึงขอกู้เงินจากธนาคารกรุงเทพ
เพื่อเพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันให้กับร้านขนมไทยค่ะ
หลายคนก็จะปรามาสว่าโอ้แค่ขายขนมลูกชุบเท่านั้นเอง
ทำร้านใหญ่โตขนาดนี้จะไปรอดเหรออะไรอย่างนี้
แต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรให้มันดี
ทำไมทำขนมไทยจะต้องทำตามซอกตามหลืบ
แล้วก็ขายตามมุมข้างถนนเท่านั้นเองเหรอ
ทำไมเราจะเป็นร้านดีแบบเบเกอรี่ไม่ได้
ธนาคารกรุงเทพเนี่ยมีบุญคุณกับเรามาก
เพราะว่าถ้าไม่มีธนาคารกรุงเทพเนี่ยเราก็ไม่มีวันนี้
ธนาคารกรุงเทพนี่เหมือนกับเป็นเป็นผู้ให้โอกาส
ให้เราได้เริ่มต้นธุรกิจ
แล้วก็ได้ขยายธุรกิจจนเติบโตมาถึงวันนี้
เจ้าของร้านบ้านลูกชุบบอกว่าหลังจากได้เงินทุนมาขยายร้าน
ทำให้ยอดขายกลับมาเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะลูกค้าใหม่ที่เข้ามา
กลายเป็นลูกค้าประจำอย่างต่อเนื่อง
ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยไม่ให้สูงเกินไป
เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับผู้ประกอบการสามารถแข่งขันได้ในอนาคต